ก็สองราศีที่พ้นเคราะห์แล้วนะก็คือราศีกรกฎแล้วก็ราศีมังกร
เป็นราศีที่พระราหูได้ออกจากดวงนะครับ
นี่บางคนเนี่ยอาจจะเรียกพ้นเคราะห์ไม่ได้เพราะว่าบางคนพระราหูอยู่แล้วดีก็มี
ยกตัวอย่างอาชีพที่เป็นเงา อาชีพที่ทำอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย อืม อ่า
แต่ตอนนี้ลาหูออกไปแล้วนะครับก็อาจจะเบาลงหน่อยเรื่องงาน
แต่ว่าในเรื่องอื่นที่ดีขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นเรื่องประเภทเรื่องส่วนตัว
เพราะว่าพระราหูนี่มันเป็นดาวแห่งเงา มันก็ ทำให้มีปัญหาความรักปัญหาเรื่องส่วนตัวเยอะ นะครับดังนั้นเนี่ยใครราศีกรกฎเนี่ยก็ให้สบายใจนะครับว่าความวุ่นวายภายในบ้านที่เกิดเกิดขึ้นเนี่ย ก็จะดี อืม อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ในปีหน้าใครราศีมังกรก็ให้สบายใจครับว่า อะไรที่เป็นเรื่องของการฟ้องร้องคดีความความขัดแย้ง ก็จะลดน้อยลง
เพียงแต่ว่าสองคนนี้ต่างกันตรงที่ว่ามังกรเนี่ยจะเป็นราศีแห่งการบุกเบิกเริ่มต้น
หรือว่าทำธุรกิจอะไรใหม่ ที่ไม่ถนัดไม่เคยทำ
แต่ในขณะที่กรกฎเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งเดิมที่เคยทำอยู่แล้ว
บางคนทำในปีนี้เริ่มมาแล้วเพราะพระราหูเข้า
ปีหกสองก็จะเป็นปีที่ทำต่อเนื่องต่อไป
งั้นเนี่ยสองราศีเนี่ยคือที่เรียกว่าพ้นเคราะ
เพราะว่าจริงดาวราหูอยู่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดี
แต่เพียงแต่ว่าบางครั้งมันเป็นความสำเร็จแบบที่เหมือนมีอุปสรรคเยอะ
แต่พอในปีหกสองปุ๊บมันเป็นความสำเร็จแบบที่มีความราบรื่นเยอะกว่า
การเงินเนี่ยกรกฎเรื่องเงินจริงก็ถือว่าดีขึ้นนะ
เพราะว่าบางคนเสียเงินแบบไม่ค่อยน่าเสียเท่าไหร่
นะครับแต่ว่าที่ดีขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นราศีที่มีการลงทุนมากขึ้น
นะครับทำอะไรเพิ่มเติมเยอะขึ้นก็จะมีโอกาสมีรายได้พิเศษ
หรือว่าเงินที่ดีเข้ามามากขึ้น
งาน งานก็บอกไปแล้วว่าก็จะสบายใจขึ้นมีความราบรื่น
ได้ทำในสิ่งที่ชอบที่ถนัดมากขึ้น
ความรัก ความรักนี่ดีขึ้นแน่นอนนะ
เป็นราศีที่เชื่อว่าความรักก็จะ โดดเด่นจากคนที่มีปัญหา นะครับ

ก็จะเหมือนกลับมาพูดคุยมาคืนดีกันได้นะครับ
ส่วนมังกร นะครับมังกรเนี่ยก็สบายๆนะครับจริงๆเงินอาจจะไม่ได้เด่นมากนักอืม

แต่ว่าในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าลงตัวขึ้น
นะครับในเรื่องของความรักครอบครัวอะไรต่าง
ที่เคยมีปัญหาก็จะปรับเปลี่ยนไปทางที่ดีขึ้น

นะคือราศีสิงศ์เนี่ยก็กลางค่อนไปในทางบวกนะ
มีตำแหน่งเกณฑ์ของดาวพฤหัสที่มาเป็นสี่
กับราศีสิงห์เนี่ย นะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี อ่า
นะครับก็ทำให้ความมั่นคงในเชิงของครอบครัวที่บ้านที่อยู่อาศัยนะครับบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนย้ายคอนโดย้ายหอพักหรือทำบ้านใหม่อะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความลงตัวที่ดีนะครับแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยมันไม่ได้เด่นมากอะไรกึ่งกลางดังนั้นเนี่ยในเรื่องงานเรื่องเงินราศีสิงศ์ก็ถือว่าสามารถที่จะดูแลประคับประคอง

ราศีที่มีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับเรื่องความรักไม่ได้เด่นนะคือความรักสำหรับราศีกุมไปเรื่อยนะครับเรื่องเงินก็หาเงินได้เยอะขึ้นนะอาจารย์การเงินก็ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นราศีที่หาเงินได้เยอะแล้วก็อันนี้เน้นอีกครึ่งปีแรกนะครับก็คือว่ายังมีลุ้นในเรื่องของโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับอันนี้อ

เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากของราศีกันอยู่ นะครับเหนื่อยหน่อยแต่ว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับความรักไม่ได้มีอะไรนะความ รักก็พวก พวกนี้จะเฉยๆจะแบบกลางๆคือไม่ได้ราศีที่ดวงกลางๆเนี่ยแทบจะไม่มีประเด็นเรื่องของความรักเลยนะครับมีราศีเดียวที่มีประเด็นที่มีข่าวดีเรื่องของความรักคือราศีเมษ ซึ่งเปครับอืมไม่หวือหวาเหรอ อ๋อเหรอฮะอ่าอ่า็นหนึ่งในราศีที่กลางๆเหมือนกัน นะครับใครเกิดราศีเมษเนี่ยก็ชีวิตครอบครัว
เรือนหอ หรืออะไรก็ตามเนี่ย มีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับแต่ว่าเรื่องงานเนี่ยต้องย้ำว่าครึ่งปีแรกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไปดีครึ่งปีหลัง ใคร เกิดราศีเมษเนี่ยอดทนนิดหนึ่งนะครับ คือจำง่ายๆเลยว่าสัก พฤษภามิถุนาไปแล้วเนี่ย ความสำเร็จแล้วก็ความก้าวหน้าอย่างเรื่องของการทำงานเนี่ยมีเกิดขึ้นแน่นอนเออเออเหมาะ อืม อืม อืมอืมอืมอืม
นี่คำว่าแรงมันก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดี คือมันเป็นแรงแบบคือสองคนนี้ถ้าพลิกก็พลิกแบบบวกไปเลยก็มี
ถ้าพลิกลบก็ติดลบเยอะเลย
นะครับเอาคนแรกก่อนเมถุนก่อน เมถุนเนี่ยเตือนเรื่องความสัมพันธ์อ่าใน เมถุนเมถุน
ต้องระวังมีเรื่องมือที่สามเรื่องความผิดใจกันหรือมีปัญหา
แต่เรื่องงานเนี่ยกลับกลายเป็นแบบบวกนะ
คือโดยเฉพาะพระราหูย้ายมาเมถุน ก็จะกลายเป็นเรื่องของการเนี่ยได้ทำเรื่องเดินทางเยอะขึ้น ใช่ใช่ใช่ใช่

งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาจจะสิ่งที่จับต้องไม่ได้อะไรแบบ
ก็จะส่งผลดี นะครับ อืม
แต่ว่าในเรื่องของการเงินก็ต้องดูแลหน่อย
เป็นราศีที่อาจจะได้ปุ๊บปั๊บรับโชครวยขึ้นมา
งานก้อนใหญ่เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ ก็จะได้ขึ้นมานะครับ อ๋อเหรอ
แต่สุดท้ายก็อาจจะมีเรื่องเสียอย่างอื่น
ดังนั้นเนี่ยราศีเมถุนก็ต้องดูแลให้มากเป็นพิเศษ
ก็ต้องอยู่ในด้านที่สว่างเป็นเงา
เนี่ยธุรกิจอะไรที่เป็นสีเทาๆก็ต้องหลีกเลี่ยงก่อน
เพราะไอ้พวกนั้นเนี่ยอาจจะได้เยอะแต่ว่าเสียเร็ว
อันที่สองก็คือการหมั่นบริจาคให้เป็นประจำ นะครับครับ
เราอาจจะแบบ หาโอกาส นะ

ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าขอให้ให้

มันจะได้ช่วยแบบแก้เคล็ดดวงกันไปได้นะครับ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงแรงก็คือราศีธนู
ถ้าใช้จริงต้องเรียกว่าเป็นราศีที่สู้แล้วรวย

ใครเกิดราศีนี้เนี่ยงานหนักขึ้นเยอะภาระหนักขึ้นเยอะ

แต่ว่ามันไม่ได้ชิลสบาย

และแน่นอนนะฮะการเดินทางก็จะเยอะขึ้น

แต่ให้ระวังเรื่องของคดีความและการฟ้องร้องที่จะเกิดขึ้นตามมา

ธนูผมว่าก็ไม่ต้องไปจริงไม่ต้องไปแก้อะไรนะ
คือถ้าดวงแบบเหนื่อยขึ้นก็ตั้งใจแล้วก็ลุยกับมันนะครับ
คือสู้กับการทำงานอย่างเต็มที่อย่าไปท้อถอย
แล้วก็สิ่งสำคัญคือการหาความรู้
เพิ่มเติมประสบการณ์ในตัวเองให้มากขึ้น
มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเหมือนกับ
คนดวงดีนะครับดวงดีขึ้น นะ อืม

คนแรกเลยเนี่ยก็คือคนที่เกิดในราศีตุลนะ
เป็นราศีที่เชื่อว่าหลายสำนักก็น่าจะทายตรงกันนะ

มีความมั่งคั่งร่ำรวยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ความรักก็ต่อเนื่อง
งานก็เนี่ยมันจะดีมากถ้าเกิดคุณทำงานพิเศษหรือมีรายได้เสริม
เพราะว่าไม่งั้นดวงมันจะไปรวยได้ยังไง อ่า ใช่ใช่

ตุลจัดว่าเป็นราศีที่อาจจะเด่นสุดในเรื่องของการเงิน

แต่ครึ่งปีหลังมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ อ่า
ครึ่งปีแรกเนี่ยดีเรื่องคู่เรื่องความรัก นะครับ
สละโสดแต่งงานมีคู่มีแฟนใช้ชีวิตครอบครัว
แต่เรื่องที่ไม่ดีในครึ่งปีแรกคือเรื่องการเงิน
พฤษภเป็นราศีที่มีเกณฑ์เสียเงินและกระเป๋ารั่วมากที่สุดในรอบปี
อีกหนึ่งราศีที่ดวงดีขึ้นนะครับก็คือราศีมีน
ราศีมีนเป็นราศีแห่งความก้าวหน้า นะครับครับ
ก็จะเน้นหนักในเรื่องของการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
หรือว่างานที่มันอาจจะแบบทำให้เราดูใหญ่โตขึ้น
ลูกน้องเยอะขึ้นบริวารเยอะขึ้น
นะครับก็เป็นราศีที่ดวงดีพอสมควร

ราศีนี้ก็เป็นราศีแห่งการสละโสดได้ใช้ชีวิตครอบครัวกัน
ส่วนอีกหนึ่งคนที่ดวงดีขึ้นก็คือ

จริงก็เริ่มดีขึ้นแต่ปลายปีนี้แหละ
ปลายปี หกสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ยาวไปถึงปี ครับ

ถ้างานซอซาไปเงินเขาก็ดีขึ้นอีกไง
คือเหมือนแบบชีวิตมันอยู่ในช่วงขาขึ้น
งานประเภทไหนที่จะดีสำหรับพิจิกบ้างอาจารย์
แต่พิจิกก็เป็นราศีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา
เหมือนกับงานที่ต้องไปติดต่อขอความช่วยเหลือ

คือการไปขอออเดอร์ขอยอดขายขอความช่วยเหลือเนี่ย
ก็จะส่งผลดีหรืองานที่ไปติดต่อราชการ
ก็จะยิ่งดีมาก และดีไปถึงในเรื่องของการเงินด้วย ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่จะมีความสำเร็จ
แล้วก็มีข่าวดีเกิดขึ้นตามมาครับ
กล่าวอะไรปิดท้ายหน่อยฮะสำหรับดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีหมูอุด นะครับ
ปีหกสองนี่ก็เป็นปีหมูทัดดิน
นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่เราอาจจะต้องเตรียมตัวกันเยอะนะครับ
เพราะว่ามีปรากฏการณ์ของดวงดาวหลายอย่าง
ทั้งการเปลี่ยนแปลงราศีของดาวใหญ่
นะครับดังนั้นเนี่ยฝากนิดนึงว่าช่วงนาทีทอง
ก็คือในช่วงเขาเรียกว่าต้นปีเนี่ยดวงดาวยังไม่ผันผวนมาก
แต่พอเลยกลางปีไปแล้วเนี่ยมันจะแรงมากเป็นพิเศษ
ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเกิดชะตาราศีใดก็ตามเนี่ย
การเตรียมตัวเตรียมแผนสำรอง ทางออกฉุกเฉิน อืม ดี

ส่วนในเรื่องของเคล็ดไม่ว่าจะเป็นเวลาดาว
พฤหัสเปลี่ยนดาวราหู ย้ายอะไรก็ตาม อืม
ก็จะมีมาฝากกันเป็นประจำเช่นเคยครับ ครับ อ่า
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ